พาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันอย่างต่อเนื่องเลยดีกว่านะคะ
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวเมืองในหมอก

เมืองในหมอกเหรอเจียงใหม่ป่ะอยู่เหนือป่ะ?

ถ้าอย่างนั้นไปปักหมุดกันเลยไปกันเลยที่จังหวัด
แล้วก็คราวนี้เราจะพาไปกินของขึ้นชื่อของเบตง

ไปดูซิว่าไก่เบตงเนี่ยเขาอร่อยแล้วก็แตกต่างจากที่อื่นยังไง
ติดตามได้กับคุณยุธยาตุ้มมีค่ะ
อำเภอเบตงจังหวัดยาลานอกจากจะขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองใต้สุดของประเทศไทยแล้ว
ยังได้สมยานามว่าเป็นเมืองใต้หมอกด้วยนะครับ
เพราะว่ามีภูเขาโอบล้อมแล้วก็อยู่บนที่สูง
วันนี้ได้มาเห็นกับตาแล้วนะครับ
เป็นจริงอย่างคำโฆษณาจริง

เป็นเมืองที่อยู่ใต้หมอกแบบนี้ทุกวันเลยล่ะครับ
สัมผัสบรรยากาศยามเช้าอันสดใสแล้ว
จะพาคุณผู้ชมไปกินข้าวมันไก่เบตง
มาถึงที่นี่ก็อยากจะพิสูจน์นะครับ

ไก่เบตงเนี่ยแตกต่างจากไก่ที่อื่นอย่างไร
ต้องไปที่ร้านโกช้างข้าวมันไก่เบตงพันแท้ครับ
ไก่เบตงเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่เอามาจากเมืองจีน
ของดีของเมืองเบตงก็มีคุณสมบัติเด่นก็คือหนึ่ง

นุ่มแล้วก็มีความหอมของรสชาติไก่
ที่เป็นวิธีการเลี้ยงของต้นฉบับของที่นี่ครับ

ซึ่งไก่เบตงแท้เนี่ยใช้เวลาเลี้ยงนานประมาณหกเดือนเนี่ย
ราคาค่อนข้างสูงกว่าไก่ทั่วไป
ที่นี่ก็ขายเป็นร้านข้าวมันไก่

ชุดหนึ่งก็ประมาณ พันสองร้อย หนึ่งตัวต่อหนึ่งตัว

โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆครับ

รอช้าอยู่ใยลุยเลยดีกว่าครับ
ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะมาพิสูจน์กันว่า
ไก่เบตงเนี่ยมีรสชาติแตกต่างจาก

มันจะมีความเหนียวนุ่ม

บอกเลยว่ารสชาติจะไม่เหมือนไก่ทั่วไปนะครับ

หนังกรุบเนื้อนุ่มมาก
นี่แหละครับไก่เบตงของแท้

ไก่เบตงนี้ก็ อยู่เบตงมาก็นานแล้ว
สักแปดสิบถึงหนึ่งร้อยปี
สมัยก่อนก็คือตอนที่บรรพบุรุษผมเนี่ย

ไก่เบตงเนี่ยเป็นของขึ้นชื่อของเมืองจีน

ได้เอาเอาได้เอามาที่เบตงด้วย
แล้วก็มาที่เบตงเนี่ย

ก็ ก็เลยถือกำเนิดว่าเป็นไก่เบตงเลยครับ
เบตงก็คือไก่จากประเทศจีนนั่นเอง
ในสมัยที่ชาวจีนย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่นี่
ก็นำเจ้าไก่น่ารักแบบนี้มาด้วย

ปีกสั้นหางสั้นงอนเป็นกงจักร

เพราะฉะนั้นจึงต้องปล่อยไก่เบตง

อันนี้คือเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่เราเลี้ยงแบบธรรมชาติ

ได้มาสู่ธรรมชาติเขาก็มีความสุข
ก็ทำให้ไก่นี่มีสุขภาพดีกว่าไก่ที่เลี้ยงแบบขัง

ก็เสริมอาหารพื้นบ้านตามธรรมชาติ

ทำให้ไก่เบตงมีเนื้อเหลืองนุ่มลิ้นไขมันน้อย
หนังก็เคี้ยวกรุบอร่อยไม่เหมือนไก่ทั่วไปนั่นเอง
ในอดีตไก่เบตงเลี้ยงกันเยอะทีเดียวครับ

แต่ปัจจุบันความเจริญรุดหน้า
รุ่นลูกหลานก็ไม่ค่อยเลี้ยงกันแล้วครับ
ทำให้ไก่เบตงหายากมากขึ้น

แต่รับรองว่าได้กินแล้วจะติดใจนะครับ